นักวิ่งคนหนึ่งเขาก็ไปวิ่งออกกำลังกายนะครับ

แล้วก็ตั้งเอาไว้ตัวเองก็ไปวิ่งให้ครบรอบ

เหมือนโดนยาคุณผู้ชมหายใจไม่ค่อยออก

มีคนตามมาจ้องจะทำร้ายเขาหรือเปล่า

เหตุการณ์มันเกิดในพื้นที่ของตำรวจภูทร

พอรับแจ้งมาก็เข้าไปตรวจสอบที่บริเวณม้านั่ง

ตรงข้ามกับเทศบาลนครนนทบุรี

มีผู้ชายคนนึงชื่อว่าวิโรธ

ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนตอนสองทุ่ม
แล้วถูกคนร้ายแอบวางยาเอา

ในขวดน้ำดื่มนะฮะที่เขาวาง

วิ่งเสร็จกลับมาดื่มกินเอ๊ะรสชาติมัน

ตาค้างก็เลยรีบไปโรงพยาบาล

ต้นเนี่ยตำรวจก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ทุกมุมอยู่ตอนนี้ต้องรอผลตรวจ

นะฮะนายวิโรธบอกว่า

บริเวณฝาขวดน้ำดื่มเนี่ยมีรอย

ก็เลยโพสต์ทั้งคลิปแล้วก็เป็นภาพเนี่ย

ภัยคนที่จะไปออกกำลังกายด้วย
ไปฟังเสียงของคุณวิโรธนะครับ ก็หนึ่งคือจิบหรืออึกแรกจึกที่ที่ที่ดื่มไปครับคือรสชาติมันแปลกไปเพราะน้ำผมซื้อน้ำน้ำแบบน้ำยี่ห้อนี้ผมซื้อกินประจำอยู่แล้วอ่าฮะแล้วก็พอรสชาติมันแปลกไปปุ๊บก็ก็เลิกดื่มดื่มไปประมาณสักประมาณ

เรียกร้องให้มีการติดตั้งกล้องวงจร

ทำไมมันถึงไม่มีกล้องเลยนะฮะ
อยากจะให้มีการติดให้หน่อยพร้อมทั้งบอกว่า

สุดท้ายก็เปลี่ยนที่วิ่งไปวิ่งในหมู่บ้านแทน

ผมไม่เคยทะเลาะกับใครไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนร้าย

นะฮะขณะที่เทศบาลนคร
ไปตรวจสอบไปเพิ่มความเข้มงวด

ค่ะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็ไปถาม
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะคะเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์
ซึ่งก็สนใจในกรณีนี้เหมือนกันว่าในกรณีนี้มันมีพิรุษนะ
มันดูแปลกเพราะว่าไม่เคยมีข่าวปรากฏมาก่อนนะคะว่า
ใครถูกมอมยาในสวนสาธารณะตัวผู้เสียหายเองก็ไม่ได้ถูกมิจฉาชีพ
คนไหนเข้ามาปลดทรัพย์ดังนั้นเคสนี้ควรรอผลตรวจก่อนดีกว่า
ว่าในขวดน้ำเนี่ยมีสารอะไรปนเปื้อนอยู่บ้างรวมทั้งรอผลตรวจเลือด
นอกจากนี้ที่ดูแปลกตรงไหนรู้ไหมอาจารย์ตั้งข้อสังเกต
อาจารย์บอกว่าปกติแล้วเนี่ยขวดน้ำลักษณะที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีรูแบบนี้ตอนคุณกระดกยกดื่มเนี่ย
เพราะคุณที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าเขายังไม่ได้เปิดดื่มถูกไหม

เวลากระดกดื่มเนี่ยน้ำมันต้องรั่วออกมาจากรูตั้งแต่ตอนต้นต้องหยด ต้องหยด

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตเท่านั้น

พูดถึงเรื่องของการระมัดระวังเนี่ยนะคะ
คือกรณีที่เล่าไปเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะ
แต่อย่างไรก็ตามเราอย่าลืมระมัดระวังทุกครั้ง
ที่จะเอาอะไรเข้าปากมันเป็นเรื่องของการกิน
เพราะถ้ากินแล้วเข้าไปในร่างกายตรงทันทีเลยนะคะ